กินดีกว่ากินของอร่อยกันดีกว่าบ้านผมจังหวัดพิศนุโลกผมแนะนำร้านนี้
ใครที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวต้องร้านก๋วยเตี๋ยวสุดซอย ไปให้สุดซอยกันเลย
ร้านนี้ครับชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวสุดซอยจริงๆตั้งอยู่เลขที่บ้านเลขที่นะครับ สี่สิบเจ็ดทับ
ถนนดำริพัฒนาตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ใครที่ชอบทานเมนูเส้นอยู่แล้วแนะนำกันเลยนะครับเขาบอกว่าใครที่แวะเวียนผ่านไปผ่านมาที่ร้านนี้ก็ต้องไปกินกันเป็นแถว
ดูดิ ดูหยิบใส่หยิบใส่ดิ นี่ โอ้ยน่ากินนะ โอ้ย เครื่องแน่นมากคุณ
มันดีดีจริงก๋วยเตี๋ยวของเขา

คือเขาใส่เยอะมากคุณดูนะเครื่องเขาแน่นจริง
มีหมดอะหมูเนื้อ
แล้วเอามาตุ๋นอย่างดี
กลิ่นเครื่องเทศมันหอมเข้าไปในเนื้อจริง

ตุ๋นแล้วเนี่ยนะดียังไงรู้ไหม

อันนี้นักข่าวไทยรัฐพิศนุโลก

เจอกันใหม่ อร่อย อร่อย อร่อยจ้า คำเบ้อเร่อเลย

หรือว่าป้าแอ๋วนะครับเจ้าของร้าน
เขาเล่าว่าร้านเนี้ยเปิดขายได้ประมาณสี่ปีแล้วสูตรก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเป็นสูตรที่ครอบครัวเนี่ย
สืบทอดส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น รสชาติน้ำตกเจ้มจน เจ้มจนมากๆ
ทำให้ลูกค้าบอกกันปากต่อปากแล้วก็ใครมาชิมก็ติดอกติดใจ
ปัจจุบันเนี่ยนะมีลูกค้ามาอุดหนุนแน่นร้านแบบไม่ขาดสาย
เอาเป็นว่าใครอยากไปกินลองไปกันได้นะครับเขามีเมนูลวกจิ้มมาด้วยนะ
ลูกชิ้นปิ้งเขาก็มี เนี่ยฮะ ลูกชิ้น
คือทานเนี่ยนะครับก๋วยเตี๋ยวบางทีเราก็ต้องสั่งอะไรมาทาน
มาแก้มนะทานแบบเป็นเครื่องเคียงข้างดูดูกระดูก
โหนี่ผมชอบมากเลยนะเคี้ยวทีกรุบกรับกรุบ
เขาไม่ได้ให้เคี้ยวค่ะคุณกระดูกซุปค่ะ
น้ำซุปมันจะหอมหวานไง

ผมขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้แล้วเผื่อคุณไปไม่ถูกนะครับ
จังหวัดพิศนุโลก เป็นจังหวัดหนึ่งที่มีร้านก๋วยเตี๋ยวเยอะมาก
เพียบถ้ามีโอกาส